คุณผู้ชมคะแอดมินเพจคนรักหมาพาผู้เสียหายไปแจ้งความค่ะ
เพราะมีคนเปิดเพจรับบริจาคหาเงินไปช่วยเหลือสุนัขช่วยเหลือน้องแมว
ปรากฏว่าพอได้เงินไปปิดเพจหายไปเลย
มูลค่าความเสียหายกว่า สามแสนบาทนะคะ
ตุลบุญนาคแอดมินเพจคนรักหมาบอกว่า
มีเพจเฟซบุ๊กเขาโพสต์เป็นลักษณะของการระดมทุนช่วยเหลือสุนัข
ที่ชื่อโชคดีก็แชร์เข้าไปในกลุ่มเพจคนรักหมา
คนก็ระดมทุนช่วยเหลือกันไปกว่าสามแสนบาทค่ะ
แต่พอตรวจสอบไปยังสัตวแพทย์ผู้รักษาปรากฏว่า
เขารักษาให้ฟรีจนสุนัขตาย
ซึ่งปกติทางเพจจะมีกฎระเบียบว่าต้องนำใบประเมินหรือใบเสร็จจากโรงพยาบาลมาชี้แจงด้วย
ก็เลยสอบถามไปที่เพจเปิดระดมทุนแต่ก็ไม่ได้รับคำชี้แจงอะไร
แล้วก็บล็อกเฟซบุ๊กไปเลยเพื่อป้องกันการตรวจสอบจากคนบริจาค
แล้วก็ปิด เฟซบุ๊ก หนีไปด้วยแต่ไม่นานก็เปิดเพจขึ้นมาอีกครั้ง
ก็เลยมีการรวบรวมผู้เสียหายนะคะกว่า หนึ่งพัน คนเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปแจ้งความตามสถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่ต่างๆในข้อหาทารุณกรรมสัตว์
เพราะว่านำสัตว์ป่วยพิการและถูกทารุณมาแสวงหาผลประโยชน์
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ด้วยนะคะ
คือทางตำรวจปอทก็จะมีการสืบสวนสอบสวนถึงความโปร่งใสของเพจนี้
ถ้าพบว่าทำผิดจริงก็จะมีการแจ้งข้อหาช่อกงประชาชนด้วยค่ะ
นี่ผมเป็น